ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีสิงศ์ความรักจะมีโอกาสไปเที่ยวกับเพื่อนต่างเพศ
หรือพบเพื่อนต่างเพศจากการเดินทางในงานจิตอาสาสาธารณกุศล

นทรีย์กับเพศตรงข้ามที่นิยมเรื่องความสวยความงามมากกว่าปกติ
สุขภาพมีปัญหาไมเกรนความดันหลอดลมระบบทางเดินหายใจช่องท้อง
เนื่องจากความเครียดความกดดันด้านการทำงาน
ระวังอุบัติเหตุควรงดหรือเลี่ยงการขับรถนานๆจนอ่อนล้าเกิดอุบัติเหตุยังมีอยู่
การเงินมีสภาพคล่องทั้งรายรับรายจ่ายผ่านมือจำนวนมาก
แต่มักปฏิเสธเพราะเป็นผลประโยชน์มิชอบมีรายจ่ายเพิ่มจากความใจกว้างใจนักเลง
เพื่อลูกน้องบริวารมีลาบผลความช่วยเหลือจากมิตรต่างเพศ
การงานทำงานอย่างแข็งขันจนถึงขั้นแข็งกล้าวยึดระเบียบไม่ประนีประนอม
จนถูกมองในแง่ร้าย ถูกร้องเรียนใส่ความ ตำรวจทหารนักปกครองจะมีผลงานเด่นชัด
แต่ผู้ใหญ่ไม่ค่อยสนับสนุนเหมือนเคย
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์